คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนอารมณ์กันสักนิดหนึ่ง
จะพาไปดูคลิปนี้กันค่ะซัดกันนัวเลยค่ะ
นักเรียนอาชีวะสองสถาบัน
ไปเจอกันที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่ย่านปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการ
พอเจอกันปุ๊บนะคะซัดกันอย่างนัวเนีย
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเป็นอันตรายถึงชีวิตดูเหตุการณ์กันค่ะ

มาจากสองสถาบันมาเจอกันนะคะในห้องประชุมของโรงเรียนแล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาคุณผู้ชมคะ
เป็นคลิปเหตุการณ์จากสองสถาบันต่างฝ่ายต่างก็เนี่ยคุณผู้ชมทุ่มเก้าอี้ใส่กันชุลมุนแล้วค่ะ
ไม่ได้สนใจเสียงคนรอบข้างหรือว่าคณะครูอาจารย์ที่พยายามจะเข้าไปห้ามปรามไม่ให้เกิดเหตุการณ์บานปลาย
ทั้งๆที่ในคลิปคุณผู้ชมคงจะได้ยินเสียงนะคะว่ามีทั้งผู้ใหญ่ที่ประกาศผ่านทางเครื่องขยายเสียงแล้วก็เข้าไปพูดจาให้ใจเย็นๆแต่ก็ไม่เป็นผลค่ะ
ผู้โพสต์บอกว่าฝ่ายหนึ่งมีเกือบสองร้อยคนอีกฝ่ายมีห้าสิบคนคุณผู้ชมดูนะเขาโพสต์อยู่เนี่ยนะฝ่ายมีห้าสิบคนภาคภูมิใจบอกคนน้อยแต่ว่าเปิดก่อนซัดกันต่อหน้าตำรวจและครูบาอาจารย์ค่ะ ซึ่งคลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดความเห็นกันเป็นจำนวนมากบางคอมเมนต์ก็อธิบายว่าสองสถ

ของสถาบัน วันที่เกิดเหตุค่ะคือช่วงบ่ายของวันที่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาวันนั้นทางโรงเรียนถูกใช้สถานที่เป็นการจัดกิจกรรมอบรมหลักสูตรทางวิชาการ ก็มีนักเรียนอาชีวะจากสถาบันต่างๆในจังหวัดสมุทรปราการมาร่วมอบรมกันด้วยซึ่งการอบรมก็มีสองวันนะคะก็คือวันที่แปดแล้วก็วันที่เก้า ส่วนสาเห
เรียนวิวาทกันก็ไม่ทราบข้อมูลว่าเกิดจากอะไรเพราะระหว่างที่กำลังจะเลิกอบรมเด็กที่อยู่ในห้องประชุมก็ด่าทอใส่กันก่อนเหตุการณ์จะบานปลายขึ้นตามที่ปรากฏในคลิป ยอมรับว่าตอนเกิดเรื่องไม่ได้อยู่ในห้องประชุมแต่เสียงทะเลาะก็ดังลงมาถึงด้านล่างตอนนั้นเด็กนักเรียนก็แตกตื่นแล้วก็ชุลมุนกันพอสมควรแต่ว่าสุดท้ายเหตุการณ์ก็จบลงด้วยดีนะคะเนื่องจากว่าในการอบรมมีคณะครูอาจารย์และ
ด้วยทุกคนเนี่ยก็ไปช่วยกันห้ามปรามได้อย่างรวดเร็วเหตุการณ์นี้ก็เลยไม่มีใครบาดเจ็บและไม่มีการดำเนินคดีแต่อย่างใดเพราะทรัพย์สินของโรงเรียนก็ไม่มีอะไรเสียหายค่ะ
วันนั้นเราอยู่ข้างล่างกันหมดเลยแต่แค่ได้ยิน
เสียง เด็กเยอะไหมวันนั้นอะ เด็กเยอะไหมครับ หลายร้อยอยู่ เขาอบรมกันช่วงบ่ายใช่ไหม
ตั้งแต่เช้าแต่ว่าที่ที่เกิดเรื่องนี่คือบ่ายแล้ว แต่เด็กที่ตีเด็กที่ตีในคลิปเนี่ยไม่ใช่
ในสถาบันเรา ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ เป็นเด็กข้างนอก และไอ้จังหวะที่มีเรื่องอะครับ เราได้ยินไหม?
ได้ยินเสียงดังเสียงยังไงบ้างก็เสียงเหมือน
คุยกันนะคะ แล้วมีการทุ่มเก้าองเก้าอี้ไหม ใช่ค่ะ
มันมีคว่างเก้าอี้กลับมาเห็นเห็นไม่เห็นในเหตุการณ์นะ
หมายถึงเขาเขาเอาลงเมื่อคืนนี้เพิ่งเห็นเพิ่งเห็นเมื่อคืนนี้เขาคว่างเก้าอี้กันอะ
แต่ว่ามันไม่ได้ไม่มีใครบาดเจ็บอะไร
เห็นอาจารย์อาจารย์คนที่รับผิดชอบเขาคุยกับตำรวจไงเมื่อเช้า
มันไม่มีใครบาดเจ็บ
เนี่ยค่ะก็เล่าบรรยากาศในวันเกิดเหตุให้ผู้สื่อข่าวของเราได้ฟังกันค่ะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปคุยกับชาวบ้านแถวบางพลีด้วยนะ
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวก็บอกว่า
นักเรียนสถาบันอาชีวะที่ตีกันในคลิปเนี่ย
เรียกว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากันค่ะ

แล้วก็ตีกันแบบนี้เป็นประจำค่ะ
ไม่เว้นแม้แต่ในโรงเรียนนะคะ ค่ะ